เข้าอันนี้ไปแล้ว เธอ เดี๋ยวก่อนเธอ ให้ดูคลิปสาม

นะครับได้มีการโพสต์คลิปหญิงสาวสามคนสวมชุดที่รัฐ
จนกระทั่งเห็นเนินอกนะครับแล้วก็ผู้สำเนียงภาษาอีสาน
ถึงการทำอาหารไม่ว่าจะเป็นยำไข่มดแดง

นี่โผล่มาเห็นไหมฮะ แล้วปิดช้างน้อยไว้
แล้วก็ยังมีการรีวิวเครื่องดื่มชนิดหนึ่ง
รวมถึงมีการเต้นแนวเซ็กซี่ด้วยนะครับ

ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างเลย

อะไรอย่างเงี้ย ขายสินค้าชนิดนึง มาอยู่ในนี้ อันนี้คุณ
คือเวลาที่ออกทีวีผมไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้

จะต้องเป็นตัวอย่าง มีแอลกอฮอล์ด้วยเหรอ อ๋อสินค้าที่เป็นแอลกอฮอล์ อืมอืมอืม อันนี้คือสายขาว หมายถึงว่าสินค้าที่เขารีวิว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รู้ยัง ก็ลองดู
แล้วไปเบอร์ทำไมนั่นน่ะ เบอร์ตรงกลางทำไมอะ
มันลึกมันเห็นหมดเลย ลึกถึงสดือคุณแอนจี้คะ
แต่อันนี้ฉันเด็ดกว่าอันนี้คือรีวิวสินค้าใช่ไหม

คนตามไปกรี๊ดคนขายโรตีพี่

คนแบบว่าแชร์รูปคนขายโรตีกันเยอะมากเหมือนมีครั้งหนึ่ง
มีการแชร์รูปยา นี่ประเทศเรา ประเทศเราเหรอ
ก็เนี่ยข้างก็มีเห็นไหมอยู่ได้อะไรเนี่ย

คือเป็นนุ่มลูกครึ่งไทยปากีสถานหน้าตาดีเขายึดอาชีพขายโรตี
บนจักรยานสามล้อสีแดงเรียกเสียงฮือฮาจากสาวได้เพียบเลย
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ได้รับแจ้งข้อมูลจาก ชาวบ้านว่า ที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัด กำแพงเพชร มันหล่อไหมฮะเออ อ้าว
มีคนมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด หน้าเหมือนไลอันสกอตลิง
เหรอเออเหมือนไรอันสก๊อตลิ่งนะ
คุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่าถึงขนาดทีมข่าว

สรุปคนทุกคนไปกรี๊ดคนขายโรตี
ทีมข่าวเองยังต้องยกกองไปถ่ายคนขายโรตี

ให้เป็นร้านขายโรตีเคลื่อนที่

พร้อมระบุราคาโรตีหากดูทั่วไปเนี่ย

แต่เมื่อสังเกตไปที่คนขายโรตีของร้านนี้ปุ๊บ

จริง คนหิวซ้อร่องด้วย
ซึ่งนักข่าวต้องไปสัมภาษณ์เลยว่า

ผมบอกเลยนะทีมงานเราเนี่ยไม่เสมอภาค

เวลาน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้นะออกมานะโอ้ไปบังเขาไปปิดเขา

อันนี้รถยนต์รถไถกู้ได้อยู่ข้างไว้ไม่เบย

ไม่มองผู้ชายเลยดูสิมันมองแต่รถไถรถอะไรกู้ได้
อยากจะรู้ไหมเธออยากจะรู้ไหมว่าเป็นใครอะไรยังไง

เป็นพ่อค้ารูปหล่อขายโรตีอย่างนี้

คนซื้อ อ๋อนึกว่าเมียเข้ามาด้วย

จุดเริ่มต้นจุดนี้พ่อตาของเขาเป็นคนขายโรตี

ส่วนตัวเองเป็นคนพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์

ก็เคยประกอบธุรกิจขายโรตีมาตั้งแต่ก่อนแล้ว

เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ในเมื่อครอบครัวของตัวเองขายโรตี
ตัวเองก็เลยมาขายโรตีด้วย

พร้อมวันนี้มีลูกน้อยแล้วด้วย

ซึ่งหลายคนก็แบบไปดูคนขายโรตี

มาขายเดี่ยวนี่แหละลูกเมียก็ไว้ที่บ้าน

แล้วต้องรีบหนีเนาะ ตามไปเหมา อะไรนะ
ตามไม่ได้สิเธอลูกน้อยเขาเพิ่งคลอดนี่ไง

ตอนต้นนะพอมาเจอว่ามีลูกแล้วก็เงียบ

ดูความเหมือนดูความเหมือนดูความเหมือน เธอไปเธอเธอเขา รูปนี้น่ากลัวไหม
บอกว่าเธอทำลูกตาด้วยนะให้สีรอบลูกตาดำเนี่ยอ่อนลง
ไม่รู้ทำได้ไงเออทีแรกคิดว่าทีแรกคิดว่าเป็นเป็นคอนแทคนะไม่ใช่ คล้ายอะไร
แต่นางผอมเกินไปใช่น้ำหนักสี่สิบเขาบอกว่าเธอเนี่ย

ทำการศัลยกรรมมากกว่า ห้าสิบ ครั้ง และลดน้ำหนักเคยสูงมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน
ตอนนี้น้ำหนักลดเหลือ สี่สิบ กิโลกรัมเพื่อให้หน้าตอบแล้วก็รูปร่างผอมบาง
แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาให้ออกไปในทางหลอนคือตอนที่ที่แต่งเยอะนี่คือในช่วงช่วงเทศกาลเฮโลวีน
นี่นางจมูกนางเบี้ยวหรือเปล่าเธอ

เธอบอกหมอว่าช่วยทำให้ฉันเนี่ยดูเหมือนซากศพตาน้อยแปดเดือน

อันนี้เป็นคำอันนี้เป็นการเป็นการพูดถึงว่า
บางคนเล่นมุกเธอว่าเธอไปบอกหมอแบบนี้เหรอ

หมออะไรทำให้คนที่เข้าไปเม้นต์นี่เป็นหมื่นเลยนะคุณ

สไตล์การแต่งหน้าเธออยากจะเปลี่ยนอะไรไปเรื่อย
ให้เป็นตัวละครในภาพยนตร์เรื่อง

พี่ม้าบอกว่าวันนี้จะเจองานหนัก

นี่ไง กลับมา ไม่ใช่นี่อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะ มาเดิน

ขอให้สวยสมใจค่ะคือ

สิ รีแพร์หน้าเหรอ นางรีจริง ๆ เหรอ ไม่รู้ก็ รีแพร์เขาไม่ได้ใช้กับ
หน้า กับหูมั้ง เอาเขาใช้กับอะไร ที่นางไปรีจริงๆเหรอ นางไป reunion เหรอ

แต่ว่าพี่ม้าเขาเพิ่งไปทำมาแล้วก็สวยอยู่นะ

เรื่อยไหมอันนั้นมันแค่เบานี่คือใหญ่

เขาบอกว่าคอนี้เป็นล้านหลักล้านอะ

แต่อันนี้เหมือนกับมีสปอนเซอร์ไม่ใช่เหรอ?

นะฮะคุณพระดำต้องเข้าไปอวยพรนางหน่อย

เราบอกว่าพวกเรารอพี่ม้ากลับมา